คือมันผ่านไปสามวันแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากนะ
แต่สำหรับบางคนยังรู้สึกว่าแบบยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้น
โดยเฉพาะความสูญเสียความรู้สึกเสียใจของคนในครอบครัวค่ะ

ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่น้าเอ๋หรือว่าภรรยาของนครเนี่ย
โพสต์ภาพมีความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่ทำบุญให้กับนคร
ที่บ้านเกิดที่อ่างทองอะค่ะแล้วก็มีการวีดีโอคอลให้แม่เอ๋เนี่ย
ได้ทำบุญร่วมไปด้วย ใช่ค่ะแม่เอ๋ภรรยาเนี่ย
ใส่ชุดโรงพยาบาลเห็นไหมคะคือรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
ก็คือบรรยายไม่ถูกจริงเพราะว่าไม่ได้เจอนคร
ทั้งตอนที่ไม่ทันได้ดูใจไม่ได้ไปร่วมงานศพ
แล้วก็ไม่ได้ร่วมอะไรเลยค่ะต้องมาแบบร่วมผ่านทางวีดีโอคอลแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านที่อ่างทองนะคะญาติญาติก็จัด
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนครค่ะ
ก็วีดีโอคอลหาน้าเอ๋ภรรยานครนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหหลายคนเห็นแล้วเนี่ยน้ำตาไหลตามน้าเอ๋เลยนะ
เพราะถ้าจำกันได้วันสุดท้ายที่นครกับน้าเอ๋เขาได้เจอกันเนี่ย
คือ สิบสาม เมษายน คือนครเนี่ย ลากกระเป๋าขึ้นรถโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาตัว
ตอนนั้นยังบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะกลับมาตอนนั้นน้าเอ๋ยังไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
ก็เฝ้ารอได้คุยกันผ่านทางวีดีโอคอลจนสุดท้ายเนี่ย
ช่วงที่อาการนครเริ่มแย่น้าเอ๋ไปตรวจก็ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ได้เจอใครเหมือนกัน
งานศพก็ไม่ได้มาไม่ได้มาร่วมอะไรเลยนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้แม้แต่เห็นหน้าจนถึงนาทีที่นครสิ้นลมหายใจเนี่ย
มันเจ็บปวดเกินบรรยายจริง
เนี่ยค่ะน้าเอกก็ทำบุญพนมมือไปด้วยร้องไห้ไปด้วยค่ะ
นายเอกก็พูดปากเนี่ยก็บอกไปว่าขอให้นครได้ไปอยู่ในที่ที่ดีเจอแต่สิ่งที่ดี
ก็คือพูดอย่างนี้ตลอดในช่วงเวลาของการทำบุญเลยนะคะ
หลังจากที่นครเสียชีวิตนะคะเป็นภาพคู่ภาพนี้ค่ะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นที่สุดหัวใจของเมียแล้วก็มีหัวใจสีแดงสี่ดวง
นี่ค่ะ คนในวงการและแฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้น้าเอ๋กันรัวเลยอะนะคะ
ก็ทั้งแสดงความเสียใจด้วยส่งกำลังใจให้ณเอกที่ตอนนี้ก็กำลังสู้กับโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวปรีดากุลทั้งครอบครัวให้ผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากจริงๆแบบนี้ไปได้
ส่วนคุณบอลเชิญยิ้มค่ะก็เดินหน้าทำบุญให้นครอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้โพสต์สลิปเงินที่โอนบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์รวมไปถึงเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดสิบเครื่อง
กับโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยหกหมื่นบาทก็บอกว่าขออุทิศบุญทั้งหมดให้กับพ่อค่อมเหมือนเคย
แฟนก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ
ทีมข่าวเราก็ได้สอบถามคุณไอซ์นะคะ ซึ่งคุณไอซ์ก็บอกว่าก็ได้คุยกับคุณแม่ตลอด
แม่เสียใจมากจริงจริงแม่ทำใจไม่ได้ ครอบครัวก็ตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วล่ะ
เพราะคุณแม่เองก็ยังต้องสู้กับโรคอยู่นะแล้วจิตใจก็ต้องคอยเยียวยากันไปด้วย
ก็ต้องปลอบประโลมจิตใจแม่ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้เป็นข่าวดีนะคะน้าเอ๋จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ส่วนพิธีทำบุญซึ่งครอบครัวที่จังหวัดอ่างทองจัดเนี่ยอันนี้คือญาติญาติเนี่ยเตรียมทำให้กับนคร
ส่วนทางบ้านไอซ์เนี่ยเดี๋ยวรอพร้อมหน้าพร้อมตาก่อน
คุณแม่จะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้แล้วก็มีลูกชายอีกสองคนที่ที่ว่ากักตัวกันอยู่
ก็เดี๋ยวรอทุกคนพร้อมกันหมดเนี่ยแล้วก็จะค่อยทำพิธีกันอีกทีหนึ่งในส่วนของครอบครัวค่ะ ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับทุกความสูญเสียในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในเวลานี้ให้หายให้ เร็ว ที่สุด แล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วย รายละเอียดเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เดี๋ยวมีมาให้ติดตามนะคะ ใช่ ค่ะ อืม